เพื่อที่จะนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
รวมทั้งรับฟังสถานการณ์ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะคะ
เนื่องจากสถานการณ์เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมสูงในพื้นที่หลายจังหวัด
ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนหลายครัวเรือนค่ะ
บางพื้นที่น้ำท่วมสูงเกือบมิดหลังคาทรัพย์สินได้รับความเสียหาย
ทางไทยรัฐกรุ๊ปนะคะได้จัดโครงการทานใจไทยรัฐ
คุณจิตสุภาวัชรพล เจ้าหน้าที่บริหารสายงานคอนเทนต์
คุณธนวรัยวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงานปฏิบัติการออนไลน์
พร้อมด้วยผู้ประกาศข่าวและพนักงานร่วมกันแพ็คถุงยังชีพ
โดยการแพ็คถุงในครั้งนี้นะคะทางผู้บริหารผู้ประกาศข่าวเอง
เขียนว่าทานใจไทยรัฐช่วยภัยน้ำท่วม
โดยมีนักร้องด้วยนะคะ อย่างคุณฝนธนสุนทรมาร่วมแพ็คของด้วยค่ะ
ซึ่งงานครั้งนี้คุณวัชระวัชรพลเปิดเผยว่า
ทางไทยรัฐกรุ๊ปเองได้เห็นความลำบากลำบากที่เกิดขึ้น
จากอุทกภัยครั้งนี้ประชาชนเองก็ได้รับความเดือดร้อนนะคะ
จึงอยากมีส่วนร่วมแล้วก็เป็นกำลังใจ
เป็นอีกหนึ่งแรงใจให้กับพี่น้องประชาชน
ผ่านทางโครงการทานใจไทยรัฐค่ะ
ทางไทยรัฐกรุ๊ปนะครับก็เห็นความยากลำบากที่เกิดขึ้น
จากอุทกภัยครั้งนี้ที่ประชาชนคนไทย
ส่วนจำนวนหนึ่งได้รับผลกระทบนะครับ
ทางเราก็อยากจะมีส่วนร่วมเอ่อเป็นกำลังใจ
แล้วก็เป็นอีกแรงหนึ่งที่จะช่วยเหลือพี่น้องทุกคนครับ
ผ่านทางโครงการทานใจไทยรัฐในครั้งนี้ครับ
ด้านคุณจิตสุภาวัชรพลเองก็กล่าวว่า

ทุกคนมาด้วยความเต็มใจช่วยเหลือกัน
หลังจากพักเรียบร้อยแล้วก็จะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่อไปด้วยค่ะ
ทุกคนก็มาด้วยความเต็มใจ ที่จะช่วยกันในครั้งนี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอแพ็คเสร็จก็จะนำไปมอบให้กับพี่น้องที่จังหวัดอยุธยา
ส่วนคุณธนวลัยวัชรพลนะคะได้ฝากถึงผู้ประสบภัยว่า
ขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทุกคนที่ประสบภัยด้วยความยากลำบาก

ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทุกๆคนที่ประสบความยากลำบากอันนี้นะคะ

ส่งกำลังใจให้ด้วยจากไทยรัฐกรุ๊ปทุกๆคนเลยค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะ ถือว่าทางไทยรัฐทีวีไทยรัฐกรุ๊ปนะคะ
รวมถึงโครงการทานใจไทยรัฐเองก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวอยุธยา
และที่สำคัญในวันพรุ่งนี้ค่ะ สิบเอ็ด ตุลาคม
โครงการทานใจไทยรัฐเองก็จะมีการนำถุงยังชีพ
แล้วก็สิ่งของเครื่องใช้จำเป็นไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องที่ประสบภัย
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชาวพระนครศรีอยุธยา
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ